เราติดตามข่าวซีเกมตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขัน
จนวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายแล้ว

แต่อยากรู้ผลงานของทัพนักกีฬาไทยอัปเดตกันหน่อยดีไหมค
คือวันสุดท้ายนี้นะคะจะไม่มีการแข่งขันกีฬาหลักแล้ว
เพราะว่าชิงชัยเหรียญทองกันไปหมดแล้วนะคะ ค่ะ
ซึ่งถ้านับเอาเฉพาะชนิดกีฬาที่มีการบรรจุ
อยู่ในการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์
ทีมทัพนักกีฬาไทยสามารถคว้าเหรียญทองได้เป็นอันดับที่สาม

ข้อมูลนี้นะคะมาจากคุณธีรพัฒน์ณบำปางนะคะ
ก็ระบุค่ะว่าหากสรุปเหรียญซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่ฟิลิปปินส์
นับเฉพาะอีเวนต์กีฬาสากลที่มี แข่งขันในโอลิมปิกเกมนะคะ ครับ
ก็จะยึดโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่จะแข่งขันกันที่ญี่ปุ่นปีหน้านี้
ปรากฏว่าไทยทำผลงานอยู่อันดับที่สามค่ะ
ซึ่งกีฬาสากลบางชนิดในซีเกมส์นะคะ
ก็ไม่ได้จัดทุกอีเวนต์ในโอลิมปิก
เช่นแบตมินตันเนี่ยใน โอลิมปิก

เทควันโดไม่มีภูมิเซ่หรือว่าเทควันโดท่ารำนะคะ
แล้วก็ไม่มีบางรุ่นคู่ต่อสู้ด้วย
ส่วนกอล์ฟก็จะมีเฉพาะบุคคลชายและหญิงในโอลิมปิกส์
ซึ่งในซีเกมส์เนี่ยมีทีมชายและทีมหญิงด้วย อืมคือ

เพราะเราจะได้เอาแบบเหมือนผลงานของเรานะ
เทียบเคียงว่าถ้าเราแข่งโอลิมปิกเราจะได้กีฬาอะไรบ้าง
เราจะต่อยอดไปยังไงได้บ้างนะคะ
ซึ่งถ้าสรุปเหรียญนับเฉพาะอีเวนต์กีฬาสากล
ที่ยึดจากโอลิมปิกสองพันยี่สิบเป็นหลักนะคะ
ไทยอยู่อันดับที่สามอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ
เวียดนามเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ห้าสิบห้า เหรียญทอง
แล้วก็ฟิลิปปินส์เจ้าภาพอันดับที่สอง ห้าสิบสาม เหรียญทองค่ะ